สำหรับการวิ่งของพี่ตูนและคณะโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลรัฐทั่วประเทศ

พี่ตูนก็ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมออก
ตีสามสี่สิบสี่นะคะก็สี่เซตด้วยกันคุณผู้ชมคะเซตแรกเนี่ยก็ออกแต่เช้าเหมือนทุกๆวัน นอนน้อยนะ ตื่น เช้านะ เช้าขึ้นจะ ได้แบบวิ่งได้ไกลใช่ครับใช่ เดี๋ยวนี้ออกเช้า ขึ้น นะครับ
ขึ้นเขาบอกแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก็เริ่มวิ่งเซตแรกตีสามสี่สิบสี่ปั๊มน้ำมันศรีนครคลองขลุงที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพง
เพชรนะคะ เป้าหมายของเซตสุดท้ายวันนี้คือลานมันพันธุมิตร หมู่บ้านแสงตะวันอำเภอโกสัมพีจังหวัดกำแพง

แขวงทางหลวงกำแพงเพชรไปยังมาเจริญเก้าการเกษตร
ระยะทาง สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะ
ก็มีหลายคนมาร่วมวิ่งนะคุณผู้ชม
คุณจุตินันพิรมพักดีประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกไทย
ตัวแทนคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย
มีนักกีฬาคนพิการค่ะคุณผู้ชมเป็นทีมชาติไทยนะคะ
จากห้าสมาคมก็มาช่วยกันด้วย
คุณประวัติวโฮรัมเรวัตตานะพงศกรแปยอพัทยาเทศทอง

นอกจากนี้ที่เป็นประเด็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
อาจารย์ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะบริจาคเงินด้วยหนึ่งล้านบาท

แล้วก็เตรียมจะมีเหรียญหล่อพระพิคเนธนะคะ
คุณผู้ชมทำขึ้นมาอาจารย์ทำขึ้นมาเองจะมอบให้กับพี่ตูน
คาดว่าทางพี่ตูนและคณะเนี่ยนะคะจะวิ่งผ่านวัดร่องขุ่น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ธันวาคม
แต่อาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าน่าจะไม่อยู่อาจารย์เองอาจจะไปต่างประเทศ

อ่าก็สุดยอดแล้วไอ้น้อง
แม่เสียดายไม่พบกันสุดยอด
นะทำดีแล้ว

ถูกต้องคือขนาดไม่เจอกันยังอารมณ์ดีขนาดนี้
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าช่วงวันนั้นอาจารย์เฉลิมชัยไปต่างประเทศ
ก็เสียดายไม่ได้เจอกันแต่ก็เตรียมบริจาคหนึ่งล้านบาทนะคะ
ตลอดทางค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีประชาชนไปให้กำลังใจ
ไปบริจาคเงินกันเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็มีสีสันตลอดล่ะมีคนมอบของที่ระลึกกับคุณทัศนัย
หลายจังหวัดนะก็จะเป็นของที่ลึกที่เป็นของเด่นของดัง
กำแพงเพชรก็จะมีกล้วยไข่มารอให้กันเลย
วันนี้ชาวกำแพงเพชรเอาหมวกกับผ้าพันคอมอบให้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยววิ่งขึ้นเหนือเดี๋ยวจะหนาว
กลัวพี่ตูนหนาวค่ะแล้วก็มีกล้วยไข่ไก่ย่างนะคะ
ก็คาดว่าจะเข้าสู่จังหวัดตากพรุ่งนี้นะคะ
ธันวาคมแล้วก็หยุดวิ่งหนึ่งวันสิบหกธันวาคมหยุดพักนะคะเนี่ย
ให้กล้วยเป็นเครือเลยทีเดียว
นี่ไม่อยากคิดว่าคนที่เขาตามคุณตูนคณะเขาจะเอาไปเก็บไว้ไหนหมดนะ
แต่มีภาพน่ารักด้วยค่ะวันนี้เนี่ยค่ะ
คือเมื่อวานก็เห็นภาพพี่ตูนเล่นอุลาฮูปบนเวที
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มาร่วมกับน้อง
แต่พี่ตูนฮูลาฮูปไม่ค่อยถนัดนะคะ ถนัดวิ่งซะมากกว่านะคะ
นี่ แบบได้แป๊บเดียว

และเสื้อขาวที่ใส่หมวก โน้ตอุดมค่ะ คุณโน้ตเหรอ

สู้น้องก็ไม่ได้บอกขอวิ่งดีกว่าพี่ตูนบอกนะคะ

ยอดบริจาคล่าสุดดูกันหน่อยดีไหมคะ ครับ
เดี๋ยวเรามีเพจของโครงการเก้าคนละเก้าเนี่ยค่ะ

อันนี้แค่กำแพงเพชรนะใช่

ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนและคณะวิ่งด้วยนะคะ